และเมื่อวานนี้นะคะที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะประสบกนิกรรวมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองและสีชมพูนะคะ
รวมทั้งสวดมนต์บทโภชังคปริศที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วค่ะ
บรรยากาศที่บริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
และสาราสาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราช
เนืองแน่นไปด้วยประชาชนจากทั่วทุกสารทิศที่เดินทางมาสวดมนต์บทโพชฌังคปริต
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวนโดยเร็ว
นางทันชิดา นิมมะจิรวัฒน์เดินทางมาหาหมอที่โรงพยาบาลศิริราชการุณด้วยโรคหัวเข่าเสื่อมตั้งแต่เที่ยงวัน
หลังจากนั้นตั้งใจมาสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านด้วยค่ะ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อประสบกนิกรมาโดยตลอด
จะมากราบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยพระองค์ให้ ให้อยู่กับเราไว้นานให้มีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์เกิดขึ้น เราอยากให้พ่อหลวงอยู่อีกหลายๆปี เช่นเดียว
หายจากเวร่าการประชวนและมีเพราะอาการดีขึ้นค่า
สวดมนต์ตีสามก็ไลน์หากันกับเพื่อนก็บอกว่า

ยังเชิญชวนประสบกนิกรทุกคนค่ะ